กรณีชาวเน็ตไปวิพากษ์วิจารณ์ที่มีการนำม้าน้ำมาย่างขาย
ภายในตลาดน้ำสี่ภาคที่พัทยา
พากษ์วิจารณ์กันว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
ล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้ได้มีการสั่งปิดร้านค้า
แล้วก็ยกเลิกสัญญาทันทีนะคะ
ส่วนทางด้านของนักวิชาการยืนยันค่ะ
ม้าน้ำจริงแล้วก็มีสรรพคุณที่หลากหลาย

ไม่ว่าจะเป็นทำเป็นยารักษาโรคหรือว่ายาบำรุงกำลัง
แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องนำมาใช้ก็ได้
เพราะว่ามันมีพืชอย่างอื่นทดแทนที่ดีกว่านะ

ที่บริเวณหน้าร้านสวนผักภายในตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา

ถูกติดป้ายประกาศจากตลาดน้ำสี่ภาค
ระบุว่าโครงการขอปิดกิจการร้านค้า
เนื่องจากตรวจพบการกระทำผิดกฎระเบียบของโครงการ
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นไป
คือสืบเนื่องมาจากการที่นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวตลาดตลาดน้ำ
สี่ภาคที่พัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ
แล้วก็ไปพบร้านค้าอาหารพวกปลาหมึกย่างอาหารทะเลย่าง
อันนี้ก็ไม่แปลกก็มีขายทั่วไป
แต่ว่าไปเจอม้าน้ำเนี่ยมาย่างเสียบไม้ขาย
แบบนี้คุณผู้ชมนะคะวางกันเยอะเลย

ไม้เท่าไหร่รู้ไหมคุณ ร้อยห้าสิบบาท หนึ่งตัวนะคะต่อหนึ่งไม้ร้อยห้าสิบบาทเท่าไหร่ฮะ หนึ่งตัวเหรอครับ
เจ้าของร้านเนี่ยบอกด้วยนะคือเป็นม้าน้ำย่างจริง
แล้วก็มีกลุ่มที่นิยมบริโภคด้วยเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนค่ะ ครับ
เห็นแบบนี้เขาก็เลยโพสต์ลงในโลกโซเชียล
แล้วทีนี้ก็คือฮาวิพากษ์วิจารณ์กันเลยนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยมีความผิดหรือไม่อย่างไรนะคะ
นายมณัฐมีพงศ์กรรมการบริหารตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาเผยว่า
หลังจากทราบข่าวว่ามีการลักลอบนำม้าน้ำมาย่างขาย
ก็สั่งการให้หยุดในทันทีพร้อมยกเลิกสัญญาการค้ากับผู้ประกอบการรายนี้
ที่นี่ผมก็เคยไปนะเขามีอาหารเยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีเนื้อจราเข้ย่างให้ทานกันด้วย
อันนั้นก็น่าจะไม่ผิดหรือเปล่าเพราะจราเข้เขาก็เขาก็
เป็นอาหารนะเขาก็นำเนื้อมาเป็นอาหารหลากหลายเหมือนกัน
ก็จะมีหลากหลายอาหารที่ไปขายนี่แหละครับก็เยอะแยะมากมาย
โดยเฉพาะคนจีนเขาชอบที่นี่คนจีนเยอะมากนะ

คือม้าน้ำเนี่ยจะมีสรรพคุณบำรุงกำลังด้วย

ทีนี้ทางด้านของอดีตภูมิในการสถาบันการแพทย์ไทยจีน
เคยให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเอาไว้นะคุณผู้ชม
ยืนยันแบบนี้ศาสตร์การแพทย์แผนจีน
ม้าน้ำมีสรรพคุณที่จะเข้าไปสู่เรื่องของลมปรานตับไต

แล้วก็ช่วยบำรุงรักษาไตไม่ให้เกิดไตพร่อง
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีสมรรถภาพทางเพศเสื่อมนะฮะ
นอกจากนี้ก็ยังสามารถรักษาโรคหอบได้สลายเลือดคลั่งได้
เนื่องจากว่าในตัวม้าน้ำมีแร่ธาตุสำคัญอย่างเช่น
แคลเซียมแมคนีเซียมรวมไปถึงแร่ธาตุหลายอย่างนะฮะ
อย่างซิงค์แล้วก็สตอนเซียมเหล็กแมงกานีสเองก็มี
แต่ก็อย่างอื่นเขาบอกว่ามันมีสรรพคุณดีกว่าคือ
คุณไม่ต้องกินม้าน้ำก็ได้มันมีอย่างอื่นให้กิน
และสรรพคุณมันก็มันก็ดีกว่านี้ ไปฟังเสียงของอดีต
ทางด้านของผอสถาบันการแพทย์หน่อยนะครับ
หลักๆก็คือเอาไปนะเป็นสารประกอบในการทำยาตลับที่
เพื่อเสริมสมรรถนะทางเพศเป็นหลักนะครับ
เพราะถ้าพูดถึงกรณีที่ ใช้ในการรักษาพวกอาการหอบ
หรือว่าพวกที่เกิดจากเลือดคั่งจากอุบัติเหตุหรือก็ตามเนี่ย
ก็มีตำรับอื่นเยอะแยะนะที่ไม่จำเป็นต้องใช้ม้าน้ำ อ่า
จริงแล้วมันทำให้สมรรถภาพทางเพศดีขึ้น
คือถ้าเกิดกินพวกนี้มันเป็นการบำรุงเรื่องของแบบกำลังวางชาของผู้ชายนี่แหละ

ตอนนี้สถานการณ์ม้าน้ำในปัจจุบันเขาบอกว่ามีแนวโน้มลดลง
จนถูกไซเตสจัดให้อยู่ในบัญชีสองก็คือในระดับที่น่าห่วงใยอย่างเร่งด่วน
ค่ะ ก็แนะนำมานะคะว่าต้องการอยากจะใช้ให้เพิ่มสมรรถภาพทางด้านอะไรต่างๆก็แล้ว
แต่หันไปใช้พืชสมุนไพรทดแทนจะดีกว่า
เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับระบบนิเวศทางทะเลนะคะ

หรือว่าสมต่างใช้แทนกันได้
ชื่อเขาจะหาจะกล้าถามไหมคะเนี่ย
เออก็หามาบำรุงกำลังนะ
เขาบอกว่าสรรพคุณเนี่ยจริงแล้วดีกว่าม้าน้ำซะอีกนะ

ไม่เคยได้ยินเถาโคคา
เถาวันเปรียงเอออันนี้มันมีเหมือนกันนะ

ไม่ต้องไปจับม้าน้ำมาย่างทานคุณผู้ชม